เหตุการณ์นี้ลูกเหมือนกันแต่เป็นลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ครูบาไก่
งงเลยงานเข้าครูบาไก่อีกแล้วมั้งเนี่ย อีกแล้วเหรอ?
ล่าสุดมีภาพเนี่ยครับด้านหลังของเรามีทั้งซ้อนท้ายเจสกีกลางทะเล
และด้านหลังของผมนอนแช่น้ำตก เหมือนไปเที่ยว เหมือนไปเที่ยว
ดูภาพเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละภาพ
ว่าแต่ละภาพนั้นมีดราม่าอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ
คือมันมีภาพที่บอกว่าเอ๊ะเหมือนครูบาไก่เนี่ย
คือประพฤติตัวปฏิบัติเหมาะสมหรือไม่ นอนแช่น้ำตกแบบนี้นี่นะฮะ
อ้าวไปต่อครับ มีภาพอะไรอีกเอามาให้หมดเลยฮะ
ซ้อนท้ายเจสกีนี่นะฮะแล้วก็เหมือนกับน่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ที่เป็นคนขับเจสกีและครูบาไก่ซ้อนท้ายคือเห็นหน้าค่อนข้างชัด
ค่ะ มีภาพอะไรอีกครับดูฮะที่กลายเป็นประเด็นดราม่า
ภาพแชทเอ่ยอะไรเอ่ยที่มีการกล่าวอ้างบอกว่าเอ๊ะ
เป็นการแชทสัมพันธ์ลึกซึ้งและเหมือนกับมีการส่งอวัยวะเพศ
ถ่ายภาพอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า อืม
รูปของครูบาไก่พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรครับลงไปนอนแช่น้ำตกแบบนี้
มีลูกศิษย์ชายรายล้อมนี่นะฮะเป็นที่โจทย์จันทร์มากในโลกออนไลน์ครับ
และการไปเที่ยวในสถานที่ต่าง
น้ำตกเอยทะเลเอยคนก็เลยตั้งคำถามนะฮะ
แบบนี้สำนักพุทธจะว่ายังไงตรวจสอบหน่อยไหม
จะชี้แจงอย่างไรหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อย่างที่ผมบอกมันจะมีข้อความด้วยนะฮะ
ประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ในกลุ่มชายรักชายถูกกลับมาตั้งคำถามและสงสัยอีกครั้ง
แชทข้อความครับทีมงาน หลักฐานที่มีคนไม่หวังดียืนยันว่าครูบาไก่
ส่งรูปอวัยวะเพศให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังคบหากันอยู่
แล้วมันมีข้อความที่มีการพูดคุยกันแล้วไปในทางสัมพันธ์อันลึกซึ้ง
นี่นะฮะเดี๋ยวจะมีข้อความด้วยนะ
ซึ่งแชทหลุดดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนเนี่ย
เขามองไปว่าครูบาไก่ จริงเหรอมั้ง
เพราะว่าผ้าห่มที่เห็นมีสีและคล้ายกันเลยกับผืนที่ท่านห่มถ่ายรูป
ขึ้นภาพเทียบเลยครับ ผ้าห่มผืนนี้กับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่ผืนเดียวกันไหมใช่สีเดียวกันไหมลองดูครับ
อืมคือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะนี่หรือเปล่า
ที่มันจะเป็นสิ่งยืนยันว่าภาพนั้นเกิดขึ้นจริง
แต่ก็เอาจริงก็เป็นแค่การคาดการณ์เหมือนกันเนาะ
เพราะบางคนก็มองว่าแหมผ้าแบบนี้มันก็มีขายหลายที่
เกิดความกระจ่างเรื่องนี้อย่างไรคุณอัพจิรายุนักข่าวของเราก็เดินทางไปตามหาความจริงครับ
ไปที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามบ้านป่าผุ นี่นะฮะที่มันจาคีรีขอนแก่น
ไปเจอครูบาไก่เลยนี่ครับนักข่าวคุณอัพ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นแล้วรูปถ่ายที่มันมีการแชร์กันอยู่นะ
อ้าวท่านอธิบายไปทีละรูปเลยครับรูปน้ำตกมาก่อน
รูปภาพที่ไปนอนอยู่ที่น้ำตกเกิดขึ้นที่คลองลานกำแพงเพชร
ตอนนั้นรับกิจนิมนต์และจำวัดใกล้กับน้ำตก
ลูกหลานลูกศิษย์ลงไปเล่นน้ำท่านก็ลงไปด้วย
ก็ยืนยันว่าทุกคนที่เห็นในภาพนั้นคือลูกศิษย์แล้วก็ลูกหลาน
ที่ติดตามไปในกิจนิมนต์นั้น อันนี้ภาพน้ำตกชี้แจงแบบนี้ ค่ะ
ภาพต่อไปครับซ้อนท้ายเจสกี อ้าวคำชี้แจงครูบาไก่
ท่านบอกว่าอ๋อรูปนี้ตอนนั้นอัตมารับกิจนิมนต์ที่กรุงเทพ
เสร็จกิจนิมนต์ก็มีคนพาไปเที่ยวเกาะล้านที่ชลบุรี อืม
เห็นว่าลูกศิษย์ที่ติดตามไปด้วยไม่เคยเล่นน้ำทะเล
ก็เลยพาลูกศิษย์ไปเที่ยวแล้วก็เล่นน้ำทะเลด้วยกัน
ทีนี้ทั้งสองภาพเลยคุณโยม คือภาพที่อาตมานั่งอยู่บนเจตสกี
แล้วภาพที่อัตมานอนแช่น้ำตก จำได้ว่า อิคคิวกับบุ๋ม
เป็นคนถ่ายภาพ อิคคิวกับบุ๋มเป็นคนถ่ายภาพ
ตอนนั้นทั้งคู่เป็นลูกศิษย์แล้วมาติดตามอัตมา
ซึ่งอัตมาก็ยังไม่คิดอะไรนะตอนนั้นเนี่ยคือเขาถ่ายภาพเยอะมาก
ทีมงานไล่ภาพไปเลยครับภาพต่างๆที่มีการแชร์กัน
อัตมาเนี่ยไม่ทันได้คิดเลยนะเพราะเขามาอยู่ใกล้ติดตามอัตมาเนี่ย
อาตมาก็รู้สึกว่าเออเขาถ่ายรูปเยอะดีเนอะ
รับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสมแหละแต่ไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์นะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าอีคิวและบุ๋มจะนำรูปเหล่านั้นออกมาแฉ
ส่วนรูปผ้าห่ม รูปผ้าห่มนะ
เป็นรูปที่ถ่ายโดยเนรหลานชายของอิ๊กคิวและบุ๋มที่เขาพามาบวชที่วัด
แล้วอาตมาก็เป็นผู้ดูแลก็เลยพามานอนในห้องด้วย
ไม่ได้ตกใจนะกับภาพนี้เพราะเป็นเรื่องปกติลูกศิษย์เข้าออกห้องได้
ทีนี้ประเด็นคือไอ้ภาพของลับเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่อัตมาแน่นอน
ดังนั้นสรุปครับมาถึงตรงนี้
ภาพน้ำตกใช่อัตมาจริงไปจริง

ส่วนภาพของลับไม่ใช่อาตมา

มีอะไรจะออกมาแฉภาพต่างเอาออกมาให้หมดเลย

เมื่อมันเกิดแบบนี้แล้วเขาก็ต้อง
สิ่งใดบ่ดีสิ่งใดที่มันดูว่างามตาเขา

ก็ก็มีเท่านั้นมันห้ามเขาบ่ได้เดะ

มีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมครับครูบาครับ ก็บ่มีแน
ฝากแล้วก็มีแต่ฝากกับ

ยังก็คือ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมอบให้ทนายเพิ่นไปจัดการหมดแล้ว
นี่คือภาพตอนที่คุณอัพเนี่ยนั่งสัมภาษณ์ดูภาพมุมไกลหน่อยครับ
ที่เห็นผ่านหลังผ่านไหล่นี่คือลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ก็มีบรรยากาศที่ทีมงานไปภาพเมื่อกี้ก่อนครับ
ลูกศิษย์ลูกหาทยอยไปกราบครูบาตลอดทั้งวันครับ
ก็ยังคงเฝ้าติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็บอกว่าคือตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงวันนี้นะ
ศรัทธาครูบาไก่ไม่เคยลดลงเลยลูกศิษย์บอกแบบนี้ฮะ
ศรัทธาพระครูบามากกว่าเดิม เพราะว่า
สิ่งที่ท่านสร้างท่านทำมาเนี่ย
ซึ่งที่ข่าวออกมาก็ไม่ได้มีความลดความศรัทธาลงไปเลย

เสียงยืนยันจากลูกศิษย์ยังคงเชื่อ

คือศรัทธาที่มีต่อครูบาไก่ไม่เคยลดลงเลยครับ
ด้านคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรครับโพสต์เฟซบุ๊ก

คุณแพรรี่บอกว่าไม่ได้อยู่ที่ท่านไปนอนแช่น้ำตก
หรือไปขี่เจสกีซ้อนท้ายหนุ่มหล่อยังไงเลย
อันนั้นคือไม่ได้สนใจต่อให้ภาพเหล่านี้
มองดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าที่ท่านทำอยู่เป็นเรื่องเสียอาจาระ
ไม่ควรแก่สมณสารูปแค่ไหนก็ตาม

ฉันจะไม่สนใจถ้าครูบาไก่
ไม่ใช่พระที่ถูกยกย่องให้เป็นพระโพธิสัตว์
เป็นเกจิอาจารย์มีหูทิพตาทิพย์

หรือเรื่องเล่าในทางวัดปฏิบัติมากมาย
ปัญหาอยู่ที่ว่าตรงนี้แหละครับที่คุณแพรรี่เน้น
ปัญหาอยู่ที่ว่าภาพลักษณ์ที่ครูบาไก่สร้างขึ้น

กับภาพลับที่มีคนแฉเป็นภาพเดียวกันหรือเปล่า
เบื้องหน้ากับเบื้องหลังสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกันหรือไม่
นี่คือสิ่งที่ดิฉันสนใจและตั้งคำถามนี่นะ
พระที่เบื้องหน้าแทร่งสงบเสงี่ยม
ชวนให้ศรัทธาแต่เบื้องหลังไม่เคยละตัณหาหรือกามคุณ

แต่ความจริงกลับรักษาศีลได้เท่าคารวาส
ก็คงจะมีให้เห็นอยู่เรื่อย
ตราบใดที่สังคมพุทธยังมองพระว่า
ใส่จีวอนเท่ากับศักดิ์สิทธิ์
ปิดท้ายสั้นคำเดียวคือจบ
นี่คือโพสต์ของคุณแพรรี่ไพรวัน
ยาวหน่อยนะฮะแต่ว่าเล่าแบบสรุปในเบื้องต้นแบบนี้
คราวนี้ไปที่อาจารย์จตุรงจงอาสาครับ
เป็นนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา
โอ้โหวันนี้ผมนั่งฟังอาจารย์วีดีโอคอลให้สัมภาษณ์
ดุเดือดมากคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ
อาจารย์บอกว่ารูปถ่ายที่ถูกเผยแพร่ออกมา
ก็ชี้ชัดแล้วว่าพฤติกรรมของครูบาไก่ไม่เหมาะสม

และหากระบุว่ารูปถ่ายอวัยวะเพศไม่ใช่ของท่าน
แล้วไอ้รูปลับที่ปรากฏมันคืออะไร
เมื่อถามหาความรับผิดชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สำนักพุทธควรจะต้องแอคชั่นอะไรบ้างหรือไม่อย่างไร
อาจารย์จตุรงค์ท่านจะตอบยังไง

พุทธเห็นก็ดูนิ่งจังเลย แล้วเจ้าคณะจังหวัด ขอนแก่นธรรมยุทธ์อะผมก็อุตส่าห์เชียร์แทบตายถึงเวลาก็ดูท่านดิ เออตอนแรกท่านก็ดีอยู่หรอกว่าจะจะเรียกให้มาชี้แจงแต่ถึงเวลาเดินมากวน
ประสาทออกมามามาบอกว่า ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเนี่ยก็รอให้ขึ้นศาลไป พอเทียบกับคดีเงิน
ธรวัดคุณจะเห็นเลยนะ คุณจับเขาไปขังคุกฟรีๆ เป็นปีๆแต่อันนี้คุณกลับเพิกเฉยก็สำนักพุทธก็ควรทำงานทำงานได้แล้วสำนักพุทธอะ
ทำไมจะต้องรอให้มันมีความเสียหายมากไปมากกว่านี้
ครับ หรือสำนักพุทธจะไม่คิดทำอะไร
ฝากไปถึงสำนักพุทธอย่างที่อาจารย์บอกเลยครับ ไก่ท่านก็
คุณผู้ชมครับ พระเด็จพระคุณเจ้า
หลวงพ่อพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว

บอกว่าครูบาไก่ต้องสำรวม
และถ้า สำรวมคงไม่นุ่งสบงในลักษณะนั้นให้ใครถ่ายรูป สู้สู้

ยุคนี้เทคโนโลยีทันสมัยอาจทำให้วินาศนาการได้
ก็คือวินาทสันตโรถ้าภาษาชาวบ้านนะฮะ
พร้อมฝากถึงคณะสงฆ์หรือฝ่ายปกครองว่ารูปภาพแบบนี้ถือว่า
ใช้ได้มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ

ส่วนฝ่ายของพระเองต้องศึกษาธรรมวินัย
บวชเรียนดีแต่บวชลวงบวชเล่นไม่ดีแน่นอน

อยากให้ทั้งฝ่ายคารวาสและพระช่วยกันจรรโลงพระศาสนา
อย่าให้มีแต่ภาพเสื่อมศรัทธา
อ้าวเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม

ไม่รู้ว่าจะจบดราม่าเพียงเท่านี้แล้วหรือยังนะฮะ